ส่วนวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะใครเป็นคนดวงดีบ้างส่งไลน์
อวดให้เราได้อิจฉากันหน่อย คุณทัศ นัยคุณเป็นยังไงคะ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา เล็กน้อยคือเจ็บเล็กน้อย เจ็บเยอะ ครับฮะ เล็กน้อยครับ เจ็บเยอะเลยครับ เจ็บเยอะแต่ว่าได้มาเล็กน้อยเลขท้ายสองตัว ถูกเหมือนกันเหรอ อ้าวไหนบอกทำไมอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เคลียร์กันหลังเดี๋ยวเคลียร์กันหลังไปตกลงไม่ตรงกันแล้วคือวันนี้ต้องบอกว่าหลายคนคือ
คักมากเพราะว่านอกจากจะเป็นวันทำงานวันแรกนะคะ
หลังจากที่มีการมาตรการผ่อนคลายเฟสที่สองแล้วเนี่ยยังเป็นวันที่เขาอนุญาตให้ไป
ขึ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันแรกเหมือนกันแต่ว่าต้องลงทะเบียนใช่ไหม
ต้องลงทะเบียนจองล่วงหน้าเพื่อที่จะได้ไม่ไปแออัดกันแล้วก็เหมือนแบบ
รันเป็นคิวแต่ละคิวนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะมีประชาชนที่ถูกสลากินแบ่งรัฐบาล
มาขึ้นรางวัลกันคึกคักเลยนะคะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่า
สำนักงานสลากเนี่ยแจ้งให้คนที่ถูกรางวัลลงทะเบียนจองคิวมาขึ้นเงินรางวัล
โดยกำหนดรับขึ้นเงินรางวัลได้ไม่เกินวันละ หกหมื่นห้าพัน ฉบับค่ะ
เป็นมาตรการในการลดความเสี่ยงแพร่โควิด สิบเก้า ด้วย ซึ่งก็มีการเตรียมพื้นที่รองรับประชาชนนะคะ
สำนักงานสลากเขาก็ตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าพื้นที่ สี่ จุดด้วยกัน
มีการจัดเตรียมตั้งเต็นท์มีเก้าอี้ตั้งห่างกันสองเมตรแบ่งเป็นโซนต่าง
ลดความแออัดให้ประชาชนมารอขึ้นเงินรางวัลสามารถนั่งรอกันได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าทางสำนักงานได้มีมาตรการนะครับในการป้องกันการแพร่ระบาดเริ่มตั้งแต่
คนตัวแทนต้องใส่แมสนะครับแล้วก็การจัดโต๊ะจัดเต็นท์ให้นั่งระยะห่างนะครับ
ไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สลากเองก็ต้องใส่แมส
และใครที่ต้องพูดก็ต้องใส่เฟสชิลด์เพื่อการการนั่นนะฮะแล้วก็มีระยะห่างแล้วก็มีเจลสำหรับทำความสะอาด
มีการแนะนำต่างนะครับแล้วก็จุดคัดกรองก็มีการวัดอุณหภูมินะครับ
ถ้าใครอุณหภูมิสูงก็เราก็แนะนำให้ไปพบแพทย์นะครับก็ยังไม่ให้เข้ามานะครับ
อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางสำนักงานได้ดำเนินการนะครับวันนี้วันแรกก็มี ผู้ที่ถูกรางวัลแล้วก็ลงทะเบียนไว้
ก็มาขึ้นส่วนหนึ่งรวมถึงพี่น้องที่ไม่ถูกไม่ได้ลงทะเบียนแต่ถูกรางวัล ก็มาสามารถขึ้นได้
เราก็ให้บริการเหมือนกันนะครับนะครับก็ตรงนี้คือทางเราก็เข้าใจนะฮะว่าคนถูกเงินรางวัล
ก็อยากจะได้รับเงินรางวัลนะครับเมื่อมาปุ๊บทางสำนักงานถึงแม้จะไม่ได้จองคิว
เราก็ให้บริการครับ โดยประชาชนส่วนใหญ่ที่มาขึ้นเงินรางวัลก็จะเป็นผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ
ที่รับซื้อสลากที่ถูกรางวัลบางส่วนเป็นคนดวงดีที่ถูกรางวัลจริง
ก็ยอมรับว่าการขึ้นเงินรางวัลงวดนี้เนี่ยแตกต่างจากทุกครั้งคือมันมีขั้นตอนเยอะขึ้นยุ่งยากมากขึ้น

อย่างที่เห็นเขาจัดเขาจัดใหม่หมดเลย จัดความห่างอะไรหมดเลย
ปกติปกติก็ห่างนะแต่ไม่ได้จัดเต็นต์แบบนี้
แต่ก่อนนะแต่เมื่อสองเดือนที่แล้วนะเขาไม่ได้จัดแบบนี้
แต่นี่ก็ดีนะมันนั่งโล่งสบายดี ย้ำอีกครั้งนะคะว่าใครที่จะไปขึ้นเงินรางวัลเนี่ย
โดยสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม
คิวเต็มหมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นจะไปขึ้นเงินรางวัลต้องจองคิวในสัปดาห์หน้านะคะ
ที่สำคัญเก็บลอตเตอรี่เอาไว้ให้ดีนะครับ
อย่าให้หายอย่าให้หายนะครับมันถูกรางวัลนะฮะ